ที่จังหวัดชนบุรีครับผู้หญิงสองคนขี่มอเตอร์ไซค์จะไปซื้อน้ำแข็ง
ได้น้ำแข็งมาสองถุงแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้าน ค่ะ
ผู้ชายมันโผล่มาแว่ แว่จากป่าข้างทางป่า อ้อย ถีบรถล้มแล้วชิงรถไปครับอืม อืม

บนถนนโรงเรียนเขาไผ่ป่าแดง
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
อายุยี่สิบปีเป็นคนขี่รถนะ แล้วก็นางสาวยุ
เรศบุญรอดอายุยี่สิบแปดปีได้รับบาดเจ็บหลายแห่งตามร่างกาย
แล้วก็ทั้งสองคนยังอยู่ในอาการตกใจ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าขี่รถกลับบ้านไปซื้อน้ำแข็งมา
เหลืออีกสองร้อยเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้ว
คนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูงหัวเกรนี่น้ำแข็งที่ผมบอก
สองถุงแล้วมีน้ำแข็ง มือด้วย นะฮะ อืมค่ะ
คือสวมเสื้อยืดสีเขียวกางเกงขาสั้นลายขวาง
โผล่ออกมาที่ผมบอกแว่ออกมาจากป่าอ้อยข้างทางเนี่ยนะครับ
ร้องตะโกนเสียงดังตกใจสิครับแล้วผู้ชายยังถีบเข้าที่
ชายโครงด้านขวาของนางสาวปรางวลัยคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วย
จนรถเสียหลักล้มครับทำให้นางสาวยุวเรศ
คนซ้อนได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะครับแล้วคนร้ายก็ชิงรถไป
นางจำปาแสนแก้วแม่ของผู้เสียหายเล่าบอกว่า
อยู่ที่นี่มาสองปีแล้วไม่เคยคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ยอมรับว่าตอนนี้กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยเรียกร้องให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้
ตำรวจจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางเพิ่มเติมนะครับ
ตำรวจก็บอกว่าจะจับคนร้ายให้ได้เช่นกัน ส่วนที่จังหวัดชัยนาทมีผู้หญิงอายุประมาณสามสิบปี
นั่งอยู่ริมถนนบริเวณแยกบ้านใหม่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาท
มีบาดแผลที่ใบหน้าแก้มบวมมีเลือดออกนะครับจากจมูก
นั่งนี่ โอ้โหหน้าเบิร์นเลย นะฮะ นี่ค่ะ
นั่งอยู่ข้างทางทำไมล่ะ พลเมืองดีนะครับ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงสอบถามพูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ดื่มมานิดหน่อยจะกลับบ้านแหละแล้วมาเกิดอุบัติเหตุ
หารถไม่เจอนะครับก็เลยโทรหาตำรวจ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยหารถแล้วแต่ก็ไม่เจออีกเหมือนกัน
จึงนำส่งโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรนะครับ
เพื่อรักษาบาดแผลก่อนแล้วก็ประสานญาติให้มารับเธอไป
พลเมืองดีเล่าบอกว่าขับรถไปเที่ยวกับเพื่อนในตัวเมืองมา
ระหว่างเธอเจอผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่ข้างทาง
ก็เลยมาช่วยมาถามอาการว่าเห็นเลือดออกบาดเจ็บ
ถามว่ารถอยู่ตรงไหนเธอก็บอกอยู่ข้างทาง
แต่ก็ไม่เห็นมีกุญแจรถนะนะครับขออภัยฮะ
ไม่เห็นมีรถมีแต่กุญแจรถช่วยกันหาก็ไม่เจอ

ก็เลยเรียกตำรวจให้มาช่วยนะครับ
คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้หนึ่งโดนอะไรมา
รถหายไปไหนเดี๋ยวถ้าคุยกันรู้เรื่อง
คือพอจะมีสติแล้วนะเดี๋ยวจะสอบสวนอย่างละเอียด

เธอเองก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเธอนะคะ